กระทรวงศึกษาธิการเตรียมที่จะลงโทษครูสาว
หากพบว่ามีพฤติกรรมเชิงชู้สาวกับนักเรียนชายจริง
ที่ทักหานักเรียนชาย
แล้วก็มีลักษณะเหมือนจะไปหากันที่ห้องพัก
มีการระบุว่าฝ่ายหญิงเป็นครูส่วนฝ่ายชายเป็นนักเรียน

เนื้อหาแชทกลายเป็นประเด็นดราม่านะครับ
สนั่นโซเชียลมีเดียเลยล่ะเพราะเนื้อหามันออกเชิงชู้สาวนะฮะ
ไล่ตั้งแต่ที่คุณผู้ชมเห็นแล้วกัน
ไปนอนหอครูให้หายคิดถึงไหมนะครับ
ส่วนข้อความตอบโต้แล้วก็ข้อความที่คุยกันต่อ
สำหรับเหตุการณ์นี้ข้อมูลระบุว่า
ทั้งสองคนอยู่โรงเรียนเดียวกันที่สมุทรปราการครับ
เปิดสอนระดับมัธยมทุกระดับชั้น
ส่วนแชทดังกล่าวคาดว่านำมาเผยแพร่
อาจจะเป็นคนในโรงเรียนที่ทนเห็นพฤติกรรมแบบนี้ไม่ไหว
ล่าสุดสำนักงานพื้นที่การศึกษาฝ่ายมัธยมจังหวัดสมุทรปราการ
เข้าตรวจสอบข้อที่จริงที่โรงเรียนดังกล่าว
แล้วก็ย้ายครูสาวไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

สำหรับคุณครูท่านนี้นะครับทำหน้าที่ดูแลกิจกรรมทางดนตรี
เคยถูกเรียกมาตักเตือนกรณีสนิทสนมกับนักเรียนชายคนดังกล่าว
ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้ว
ส่วนกรณีแชทนั้น นักเรียนชายอ้างว่าคุณครูป่วย
จึงขึ้นไปเยี่ยมและไม่ได้ไปตามลำพังครับ
ตอนนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
เราจำเป็นต้องแยกรวมนักเรียนเนี่ยออกจากกันก่อนนะครับ
เพื่อปกป้องนักเรียนเพราะตอนนี้ได้ออกคำสั่งให้ครูเนี่ยไปช่วยราชการที่เขตก่อน
ระหว่างที่มีการตั้งกรรมการสืบข้อเท็จจริงครับ
ทางโรงเรียนเนี่ยก็ได้สอบถามว่านักเรียนเนี่ยได้ขึ้นไปหลายคน
ก็คือครูป่วยและนักเรียนเนี่ยขึ้นไปเยี่ยมครูนะครับ
ไม่ได้ไปกันตามที่เป็นข่าว
ล่าสุดนะครับคุณตรีนุษย์เทียนทองรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงศึกษาธิการมอบหมายให้คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ตรวจสอบเรื่องนี้ครับย้ำไม่ว่าครูผู้หญิงหรือครูผู้ชาย
หากมีพฤติกรรมเชิงชู้สาวกับนักเรียนต้องรับโทษตามระเบียบข้อบังคับเช่นกัน
ย้ำว่าหากหลักฐานชัดเจนนะครับในทางวินัยอาจถูกระงับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู
แต่ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ